จากความผิดทางด้านกฎหมายที่น็อตต้องรับแล้ว

ต้นสังกัดได้มีมาตรการลงโทษน็อตเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย
ออกมาประกาศผ่านทางเฟซบุ๊คช่วงประมาณเที่ยงของวันนี้นะคะ
ถึงมาตรการลงดาบนายอัครนัทอิริยฤทธิวิกุลหรือว่าน็อต
หลังจากที่ปรากฏเป็นคลิปวิดีโอที่แสดงถึงพฤติกรรมข่มขู่
แล้วก็ทำร้ายร่างกายคู่กรณีที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์เฉียวชนรถยนต์ของตัวเอง
โดยข้อความในประกาศระบุว่า
จากเหตุการณ์การเผยแพร่พฤติกรรมอันไม่เหมาะสมของน็อตอัครนัท
ผ่านทางโซเชียลมีเดียเมื่อวันอาทิตย์ที่ หก พฤศจิกายนที่ผ่านมานั้น

บริษัทไม่ได้นิ่งนอนใจกับกรณีที่เกิดขึ้น
โดยได้พิจารณาถึงบทลงโทษเพื่อจะได้ไม่เป็นแบบอย่างที่ไม่ดีแก่เยาวชนและสังคม
ตามนโยบายของบริษัทที่ไม่สนับสนุนพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม
โดยมีข้อสรุปว่าบริษัทได้ยกเลิกสัญญาการเป็นพิธีกรและนักแสดงในต้นสังกัดของบริษัท
และขอยุติการทำงานทุกประเภทของน็อตอัครนัท
โดยมีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ขณะที่ด้านคณะกรรมการสมัชชานักจัดรายการวิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย
ก็ได้มีการออกแถลงการในวันนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
แจ้งว่าจากเหตุการณ์ดังกล่าว
นักแสดงและพิธีกรดังกล่าวที่เกิดขึ้นในสังคมออนไลน์อย่างกว้างขวาง
ที่ประชุมมีความเห็นว่าเป็นการกระทำที่เกินกว่าเหตุ

จึงขอถอนชื่อน็อตอัครนัทออกจากธรรมเนียบประวัติ
และขอเรียกคืนรางวัลคนไทยตัวอย่างประจำปี สองพัน
เนื่องจากแสดงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม
และเป็นแบบอย่างที่ไม่ดีต่อสังคมไทย
โดยทางสมัชชาค่ะก็จะส่งหนังสือไปทางต้นสังกัด
อย่างเป็นทางการภายหลังจากนี้
ก็มีมติระงับการออกอากาศผลงานทั้งหมดของน็อตอัครนัท
แก่ละครเรื่องกวนสืบหลังเลิกเรียน
โดยมีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปค่ะ